ไปดูเหตุการณ์ที่อุทัยธานีนะคะพ่อค้าขายน้ำกะทิคนหนึ่ง
ขับรถมากับแฟนสาวเลี้ยวรถเข้าไปในม่านรูด
อยู่ตำรวจบุกเข้ามาตรวจค้นทั้งรถแล้วก็จับกลุ่มตัวเขา
มันเกิดอะไรกันขึ้นไปดูรายละเอียดเรื่องนี้กันนะคะ
ตำรวจภูทรจังหวัดอุทัยธานีส่วนที่กำลังเข้าปิดล้อม
แล้วก็ตรวจค้นรีสอร์ทแห่งหนึ่งแล้วก็ควบคุมตัวนายชัชวานแสงทอง
วัยยี่สิบเจ็ดปีชาวจังหวัดสิงห์บุรีพร้อมกับแฟนสาว
จากนั้นได้ตรวจค้นในรถยนต์ทะเบียนกไก่คควาย ห้าเก้าสามสี่ สิงห์บุรี
ของนายชัชวานแต่ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายค่ะ
ถามว่าแค่เลี้ยวรถเข้าม่านรูดทำไมอยู่ตำรวจต้องเข้ามาตรวจกันขนาดนี้
คือนายชัชวัลคนนี้เนี่ยมีอาชีพเป็นพ่อค้าขายน้ำกะทิ
ซึ่งวันเกิดเหตุได้นำเครื่องขูดมะพร้าวไปส่งให้ลูกค้าในตลาดน้องช้างจังหวัดอุทัยธานี
ก่อนจะออกจากบ้านที่สิงห์บุรีเสพยาบ้ามาสองเม็ดค่ะ
แล้วก็ชวนแฟนสาวนั่งรถมาเป็นเพื่อน
หลังเสร็จธุระกำลังจะขับรถกลับบ้านอยู่แล้วไปเจอตำรวจตั้งด่านเข้า
ตกใจเพราะรู้ว่าตัวเองเสพยาบ้ามาก็เลยหักรถเลี้ยวเข้ารีสอร์ทข้างทาง
ตำรวจเขาเห็นมีพิรุธก็เลยตามมาจับตัวเนี่ยแหละค่ะ
ตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาไปนะคะเป็นเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่

ขับขี่รถยนต์ขณะมีสารเสพติดในร่างกายโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็ส่งตัวให้พนักงานสอบสวนสภ.หนองขาอย่างดำเนินคดีค่ะ